ตำรวจห้านายที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้และถูกแจ้งข้อหาหนักนะครับ
จากจุดเริ่มต้นคือการใช้ถุงคลุมหัว
ผู้ต้องหาในคดียาเสพติดแล้วก็จะรีดเงินสองล้านบาท
วันนี้นะครับถูกส่งตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครสวรรค์
แต่จังหวะที่กำลังพาทั้งห้านายไปนะครับ
มีสองคนที่พูดขึ้นมาพูดเกี่ยวกับตัวเขา
พูดเกี่ยวกับการขอความเป็นธรรมไปชมคลิปฮะ
ถึงเวลาระเบิดของเขาแล้ว
ตำรวจตรีปวีกรคำมาเร็วหรือว่าหมู่ต้อม
หมูต้อมเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยไปบ่นกับแม่ว่าเครียดว่าเครียดว่าเครียดจนกระทั่งเขาถูกจับ
นี่แหละครับตอนจะไปฝากขังเขาร้องไห้อย่างไม่อายใคร
บอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าให้ความเป็นธรรมและช่วยผมด้วย
พูดแบบนี้สองสามรอบแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ทั้งที่ด้านหน้าห้องคุมขังและระหว่างนำตัวขึ้นรถ
ขณะที่พันตำรวจตรีระวิโรธดิษทองนะครับคนที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินนะฮะ นะฮะ
ออกมาเนี่ย พูดแบบเสียงหนักแน่นเสียงหนักแน่นบอกเดี๋ยวความจริงจะปรากฏเอง
จากนั้นก็ถูกนำตัวขึ้นรถตู้ไปทันทีครับ
ส่วนที่ศาลจังหวัดนครสวรรค์นั้นตำรวจยื่นคำร้องฝากขัง

เจ้าหน้าที่ได้ยื่นคัดค้านการประกันตัวอย่างเด็ดขาดนะครับ

ต้องโทษถึงขั้นประหารชีวิต
คำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวโดยสารจังหวัดนครสวรรค์พิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหา
ประกอบพฤติการแห่งคดีแล้วเห็นว่าคดีนี้เป็นคดีอุกชะกันมีอัตราโทษสูง
เป็นเรื่องร้ายแรงประกอบกับพนักงานสอบสวนคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราว
หากให้ปล่อยตัวชั่วคราวเชื่อว่าจะหลบหนีจึงไม่มีเหตุสมควรให้ปล่อยตัวชั่วคราว
ส่วนพันธบตรีระวีโรธดิษทองนะครับผู้ต้องหาที่หนึ่ง
ร้อยตำรวจเอกทรงยศคล้ายนาคผู้ต้องหาที่สอง
ดาบตำรวจสุภากรนิ่มชื่นผู้ต้องหาที่สาม
และดาบตำรวจวิสุทธิ์บุญเขียวผู้ต้องหาที่ห้า
ตามคำร้องฝากขังหมายเลขดำฝอทสี่ทับสองพัน
ไม่ได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวครับ
ขณะที่พลตำรวจตรีระพีพงศ์สุขภัยบูลนะครับท่านผู้บังคับการ

กล่าวถึงกรณีที่ชุดสืบสวนสอบพ่อของผู้เสียชีวิต

ที่มีการกล่าวอ้างว่าเป็นการจ่ายสินบนเพื่อปิดคดี
แล้วมีรายงานว่าพนักงานสอบสวนนั้นมีหลักฐาน
พร้อมจะแจ้งข้อหากับพ่อของผู้เสียชีวิต
ในข้อหาให้การอันเป็นเท็จต่อเจ้าหน้าที่
คือก็ต้องมาพิจารณาถึงพยานหลักฐาน
ที่จะสาวไปถึงผู้กระทำความผิด
หากพบว่ามีหลักฐานก็จะต้องดำเนินการตามกฎหมาย